นอกจากจะคว้ารางวัลมากมายมาการันตีแล้วนะคะยังคว้าหัวใจแฟนคุณผู้ชมทั่วประเทศอีกด้วยคุณค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปที่ติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับนะ
คนในวงการบันเทิงหลายคนก็ประกาศชัดเจน
ติดตามอัปเดตข่าวสารผ่านหน้าจอตลอดเลย

อย่างเช่นผู้กำกับดังค่ะพี่หนุ่มอัธพรคนนี้บอกเลยว่า
เป็นแฟนพันธ์แท้เลยทั้งไทยรัฐทีวีและไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
ติดตามมาตั้งแต่ครั้งสิบสามหมูป่าพี่แกบอกนะ
แล้วก็มายันเรื่องเหตุบ้านการเมืองต่างสถานการณ์โควิด
จนล่าสุดเนี่ยเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
พี่หนุ่มก็ดูติดหนึบเลยนะถึงขั้นเคยโพสต์บอกว่า
ดีใจที่ได้รับเสื้อไทยรัฐนิวโชว์ตอนนั้นเขาแจกเสื้อยืดไง
จากการร่วมสนุกตอบไลน์ในรายการ
คือจะทักมาขอส่วนตัวก็ได้นะคุณพี่เขาก็เป็นดาราถูกไหมแต่อยากร่วมกิจกรรมเหมือน
คลับทั่วไป น่ารักมากแล้วคือเช่นเดียวกับคู่รักคุณพุทธคุณจุ๋ยแล้วก็เพื่อนซีดีเจเป้ค่ะเขาเคยติดตามชมไทยรัฐนิวส์ แฟนคลับ
เหมือนกัน แล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี Story support ผู้ประกาศสุดฮอตพี่อุ๋ยภาคภูมิคุณผู้ชมในขณะ
ที่สาวคนนี้แม่จุ๊บแจงเนี่ยแม่จุ๊บแจงวิมลพันธ์ดาราเจ้าของบทบาท
สาวใช้ยืนหนึ่งเขาก็คว้าพี่มิ้วเขมมาสอนมาแชะรูปคู่ด้วยกันไงประกาศลงไอจีเลยบอกว่า
ชอบผู้ประกาศข่าวไงชอบทั้งพี่อุ๋ยชอบทั้งพี่มิ้วเลย
แล้วก็เนื้อหาข่าวที่มันโดนใจกับทุกสถานการณ์จริงนะคุณ

อยากรู้เรื่องหัวใจนะคะหลังจากที่แม่นี้นะคะ
ชอกช้ำรักอย่างหนักตอนนั้นข่าวดังนะคุณผู้ชมนะ

พบรักใหม่และเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เป็นภูมิกับหนังนะ

เออ

สิ่งดีมันก็ต้องเข้ามาในชีวิตบ้างสิ

เมื่อก่อนนี้เคยเล่นละครด้วยกันสมัยเด็กน้อย
ไปมีฟงมีแฟนเขาไปมีครอบครัวอะไรอย่างนี้

มาเจอกัน ปังสุดอะไรสุดคุณผู้ชมค่ะขอบคุณเอฟ ซี พี่ๆทุกคนที่ติดตามรายการไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วก็รายการบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ จริง ใช่ แล้ว ค่ะ ก็ ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะ